เดี๋ยวนี้เหตุการณ์ที่มันไม่น่าเชื่อมันก็มีนะให้เห็น
อย่างเช่นกรณีของการมีคลิป ลามกอนาจารย์
ซึ่งยุคสมัยนี้เนี่ยมันจะมีสังคมออนไลน์
เขาก็เปิดเป็นกลุ่มต่างตามแอปพลิเคชันไลน์บ้าง
ตามเฟซบุ๊กตามกลุ่มตามอะไรของเขา
แล้วถ้าใครเป็นสมาชิกเสียเงินไป
อยากดูภาพลามกอนาจารย์แบบไหนมีคลิปแบบไหนยังไง

แต่ทีนี้เนี่ยมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่องค์กรสวัสดิภาพสัตว์

ประสุทธิ์อำเภอสรรกำแพงด้วย
นำคลิปหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยที่อยู่ในคลิปเนี่ย

คือร่วมเพศกับสุนัขนะฮะ
โอ้โหคือไม่รู้จะพูดยังไง

ไปแจ้งความเลยหลังจากได้หลักฐานมา
โดยไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
กับผู้ชายที่อยู่ในคลิป
บอกว่าคนนี้ชื่อในบอมหลบมุม
เป็นฉายาของเขานะบอมหลบมุมนะ

หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับสุนัข

แล้วก็ติดตามนะฮะเพราะว่าจากการสืบสวนเนี่ย

พฤติกรรมของกลุ่มนี้ที่มีในบอมหลบมุม

ก็คือจะเปิดกลุ่มลับทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็เรียกเก็บเงินค่าสมาชิก
โดยจะไปใช้อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในไลน์
เก็บค่าสมาชิกจำนวนสองร้อยบาทต่อคน

มีเบอร์บัญชีเบอร์ติดต่ออะไรกัน
ถึงเวลาก็จะส่งคลิปต่างไปให้ดู
รวมทั้งคลิปที่ท่านเห็นนะฮะที่มันแบบ

ไม่น่าเชื่อว่ามีอยู่จริง

วันนี้ครับทางตำรวจสพสันกำแพง
ก็สามารถตามตัวได้แล้วนะครับ

ชื่อจริงคือนายดำรงพลสารเมืองอายุห้าสิบสองปี

หลังจากไปตามตัวเจอที่บ้านพัก
แล้วก็แจ้งความเอาไว้ในความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์
นำภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แต่ก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนนะนะ
แล้วก็เรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ

คนที่เข้าไปดูในกลุ่ม
เขา ยอมรับว่าเขาอยู่ในกลุ่มนี้
แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในคลิป
คลิปที่อนาจารย์ร่วมเพศอะไรกับสุนัขเนี่ยไม่ใช่เขา
คือตำรวจรู้ตัวว่าในบอมหลบมุม
เปิดร้านขายสุราในอำเภอสรรกำแพง

ให้ไปมีเพศสมพันธ์กับสุนัขที่ร้านของเขาเป็นประจำ
ที่ผ่านมาทำเป็นคนใจดีรับสุนัขจรจัดมาเลี้ยง
พอสุนัขมันโตพอก็เปิดให้สมาชิกในกลุ่มมามีเพศสัมพันธ์
แต่ว่าในบอมหลบมุมเนี่ยบอกว่าเขาไม่ใช่คนในคลิป

ใช่ตัวในบอมที่บอกว่าไม่ใช่เนี่ยภาพซ้ายมือ

เหมือนกันไหมหน้าเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงอย่างนี้
แต่ไอ้คลิปนี้ที่ผู้ชายคนนี้ใส่แว่นมีหนวด

แล้วลงในกลุ่มลับอะไรที่เขาเปิดเนี่ยเขายอมรับว่า

แต่ไม่ใช่ตัวเขาเพราะเขาก็ได้คลิปมาจากที่อื่นเหมือนกันค่ะ
แต่ว่า บรรดาสมาชิกในกลุ่มของเขาที่มีทั้งผู้ชายผู้หญิงสาวประเภทสอง
เกย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะเห็นภาพคนกระทำชำราวสุนัข
เขาก็เลยไปหามาแล้วก็ส่งไปให้สมาชิกดู
เพราะว่าปกติเขาจะทำตามออเดอร์ของสมาชิก

เนี่ยไม่ใช่ผม คือ เป็นสมาชิกในกลุ่มแล้วเวลามีออเดอร์อยากจะเห็นอะไรก็เสียเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทางผู้ต้องหานะครับเขาก็บอกว่าภาพต่างๆเนี่ยบางภา อืม
เป็นภาพเก่าในคลิปก็เป็นคนอื่นไม่ใช่เขา
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ที่ตำรวจแจ้งข้อหาได้นะครับ
ก็คือเรื่องของการนำเข้าสิ่งลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบกลุ่มไลน์ต่างที่มีการแชร์คลิปกันด้วย
แล้วสมาชิกในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ก็มีประมาณเกือบร้อยคนนะครับ
ส่วนเฟซบุ๊กตอนนี้ปิดเฟสหนีไปแล้ว
ตามคลิปคลิปนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมก่อน
ต้องขยายผลก่อนเพราะผู้ต้องหาเขาอ้างว่าไม่ใช่เขา
มันก็ต้องไปพิสูจน์ทราบ ใช่ ว่าใช่หรือไม่ใช่
ไปถามหมาได้ไหม
ไม่รู้จะตอบยังไงเลย ให้เห่าตอบ
สงสารสัตว์อะนะจริงค่ะคือมันเอาอะไรไปคิดอะเอออาจจะไม่ใช่เขาก็ได้
แต่ไอ้ผู้ชายคนนี้ ทำไปได้ยังไงอะ